นะครับว่า พักไหนพักใหญ่พักเล็กเขาได้เลขอะไรกันบ้างครับ
เรียนเชิญพรรคพลังประชารัฐครับ

หมายเลขที่สามสิบเจ็ดครับ ยี่สิบสอง
ครับ หมายเลขเจ็ดครับ
หมายเลขที่สิบแปดครับ
หมายเลขที่ ยี่สิบเก้า ครับ
หมายเลขที่สามสิบเอ็ดครับ

นี่แหละครับเป็นบรรยากาศการจับนะครับ
จับเบอร์พักว่างั้นเถอะ นะจับเบอร์พัก ครับ
พลัง เบอร์หนึ่งพรรคใหม่คือพรรคชื่อใหม่

คือพี่กำลังจะบอกว่าอันนี้เป็นเบอร์สวย

ที่พักหลายพักอยากได้เบอร์หนึ่งกับเบอร์เก้า
หนึ่งจำง่ายเก้า มงคลเลขมงคล
นี่ไงโอ้โหโหร้องกันครับ
พอคุณอนุทินชาญวีรกูลพักภูมิใจไทยจับได้เบอร์เจ็ด
เป็นพักใหญ่พักเดียวที่ได้เลขตัวเดียว
เพราะว่าที่เหลือจะเป็นเลขสองหลักแล้วก็ส่วนใหญ่ขึ้นต้นด้วยเลขสองไง
คุณอนุทินพอใจครับภูมิใจไทยจับได้เบอร์เจ็ด
เพราะว่าเป็นเบอร์ที่อาจารย์เนี่ยพระอาจารย์พระอาจารย์

แล้วก็ทำสัญลักษณ์เลขเจ็ดด้วยนะฮะ
ทำถูกตอนแรกทำผิดน่าจะทำมือขวาอย่างที่ผมบอก
เลขเจ็ดต้องทำมือซ้ายครับนะฮะคนเขาจะได้มองเห็นเป็นเลขเจ็ด
ส่วนพักใหญ่พักอื่นส่วนใหญ่ได้เลขสองหลักอะไรกันบ้างล่ะ
ผลเอกประวิทย์วงสุวรรณครับหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐ
อวดหมายเลขสามสิบเจ็ดทุกคนก็สร้างสตอรี่
สร้างสตอรี่ยังไงสร้างให้เข้ากับเลขที่ตัวเองได้

ลุงป้อมบอกว่าโอ้ยก็บวกกันแล้วได้สิบไง

เลขสามมันหมายถึงสามนโยบายหลักของพรรคไง
มันก็คือนโยบายบัตรพลังประชารัฐ

โอ้โหแต่เลขสามเจ็ดอะเวลาจะทำสัญลักษณ์ด้วยมือสองมือมันยากเหมือนกันนะ
แต่ว่ามันก็ได้อยู่นะเพราะว่าเลขเจ็ดถ้าเกิดว่าทำด้วยมือซ้ายถูกป่ะ
แล้วอีกมือสามอะเดี๋ยวลองดูลองดูว่าอะเป็นพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดทำไง อย่างนี้เหรออย่างนี้เหรอ เออพี่เบิร์ดทำไง
อย่างนี้อย่างนี้ แต่แต่ว่าผมว่า นะฮะ เหมือนกับอาจารย์ไพวันแหละ
อาจารย์ไพวันก็เนี่ยทำเลขสามเจ็ดนี่เห็นไหม เอออาจารย์ยังงงๆอยู่
เอออาจารย์อาจารย์เขาทำเลขสามแบบนี้ เออนะฮะเลขสามแบบนี้ ครับ
เพราะว่าผมว่าลุงป้อมคงไม่ทำเลขสามแบบนี้เข้าใจป่ะ เข้าใจไหม เออ ทำไมอะ
คงไม่ถนัด ท่านอาจจะไม่ถนัด ท่านไม่ถนัดถามทำไมวะเออ อ๋อ
ไปดูนะครับผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ
รวมไทยสร้างชาติได้หมายเลข ยี่สิบสอง แล้วบอกเลยว่าครั้งนี้นะ
โอ้โหมันเป็นอะไรที่แหวกแนวมาก แหวกแนวมากเพราะว่า ครับ นี่เหรอ วาย ทู เค
มือยังเจ็บอยู่จะชูสองสองยังไงอะฮะ
ขออีกทีขออีกทีขออีกทีได้ไหมฮะเออ ไหนอะ ก็ไปไปโอเค สองทีถือว่าโอเคไหมคะ อ๋อ โอ้ดูที่อารมณ์ดี หุยพี่เบิร์ตเอาจริงนะเลขสองสองเลขยี่สิบสองเขาบอกว่าเป็นเลขโฉล
หรือเปล่า เพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไรอ้าวมันเป็นเลขโปรดชีวิตของพลเอกประยุทธ์มีแต่เลขหนึ่ง
เลขสองเนี่ยอย่างเกิดเกิดเกิดยี่สิบเอ็ดมีนา ใช่
แล้วก็อยู่เขาเรียกอะไรรอ

ถูกต้อง ใช่ค่ะ เราเป็นทหาร
คนไปเชื่อมโยงกับรัฐประหารหรือเปล่า ยี่สิบสอง พฤษภา

พอได้เลขยี่สิบสองนี่แหละคุณผู้ชมครับ
ท่านพลเอกประยุทธ์นะฮะก็มาให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนนะครับ

คนในวงล้อมนี้มีอยู่คนหนึ่งถามบอกว่า
เลขยี่สิบสองมันตรงกับวันที่ยึดอำนาจจากนางสาวยิ่งรักชินวัฒน์หรือเปล่า

เดินเลยเดินเลยขบวน
ขบวนเคลื่อนเลย นะฮะแล้วคนที่ถามก็ปรากฏว่า
ไปตรวจสอบดูแล้วคือหลานของนะครับ นายทักษิณกับนางสาวยิ่งรัก
ก็คือนางสาวชะยิกา ชะยิกานะครับ
เอาล่ะไปดูพักเพื่อไทยกันบ้าง
คุณอุ้งอิงแพทองทานชินวัฒน์หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยนะครับ
ระบุว่าการที่จับได้หมายเลขยี่สิบเก้าเป็นเลขที่ต้องการพอดี
แม่อันนี้จูงเข้าเลยนะครับเพราะอะไรครับ
เพราะเขาบอกว่าจะเป็นการเปลี่ยนนายกรัฐมนตรี
จากคนที่ ยี่สิบเก้า เป็นคนที่ สามสิบ จากพรรคเพื่อไทย
นั่นโอ้โหจูงเข้าไปนั่น
ส่วนใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีระหว่างคุณอุ้งอิงกับคุณเศรษฐา
ต้องรอดูนะครับนะฮะสิบสี่พฤษภานะครับถ้าได้มาที่หนึ่งแบบแลนด์สไลด์

เรากำลังรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งเพื่อเป็นนายกคนที่สามสิบ
เพราะฉะนั้นเลือกเพื่อไทยหมายเลขยี่สิบเก้า
ก็จะเป็นการเปลี่ยนนายกคนที่ยี่สิบเก้าออกไป
ไปดูพักก้าวไกลบ้างคุณพิธาลิ้มเจริญรัฐ
นะครับหัวหน้าพักเก้าไกลให้สัมภาษณ์หลังจากจับสลากนะครับ

พรรคก้าวไกลเนี่ยได้เลขสามสิบเอ็ดได้เบอร์สามสิบเอ็ดใช่ไหม
คุณพิธาบอกว่าพอใจนะกับเลขนี้ตัวเลข สามสิบเอ็ด
อยู่มุมขวาของบัตรเลือกตั้งพอดีเลยซึ่งจำง่าย
อยากจะให้ประชาชนจำโลโก้ของพักมากกว่า
เพราะกังวล ว่าเดี๋ยวถึงเวลาแล้วนะ ค่ะ
ถึงเวลาแล้วจะไปสับสนเรื่องบัตรเลือกตั้ง

ไปดูบรรยากาศก่อนการจับสลากหน่อยได้ไหม

เมื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีสองคนของเพื่อไทยคือ
คุณแพทองทานและคุณเศรษฐา

เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งมานะครับ

พวกคุณคือประชาธิปไตยจอมปลอม
นี่ไงคนนี้ไง พวกผมเนี่ยติดคุก
แต่พวกคุณไม่เคยออกมาร่วมต่อสู้
แล้วท่าทีของคุณอุ้งอิ๊งกับคุณเศรษฐาเป็นไง

ปรากฏว่าตรงนั้นเนี่ยมีระหว่าง
กองเชียร์เพื่อไทยกับพลังประชารัฐ

ก็เลยมีการประชันเสียงกันเล็กน้อย
แต่ภาพรวมก็เรียบร้อยดีไม่มีการกระทบกระทั่งครับคุณผู้ชมครับ
ก็ต้องยอมรับแหละว่ากองเชียร์ก็มีแต่กองแช่งก็มา
เอาไว้ได้นะคะ ครับ เมื่อวานนี้เนี่ยเป็นวันรับสมัครส.
สอบแบบบัญชีรายชื่อวันแรกใช่ไหม
มาดูกันหน่อยค่ะว่ามีทั้งหมดกี่พักนะที่มาสมัคร

แล้วก็เรื่องของแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
ตอนนี้มีทั้งหมด สิบหก พักที่เสนอชื่อมา
มีทั้งหมด ยี่สิบ รายชื่อค่ะ
เรื่องนี้ทางเลขาธิการกรกตนายแสวงบุญมีก็มีการแถลงค่ะ
ว่าภาพรวมการรับสมัครวันแรก
ได้ออกใบรับสมัครให้กับ สี่สิบเก้า พรรคการเมืองเรียบร้อยแล้ว
ทุกพักก็ใช้ตามหมายเลขที่มีการจับสลากได้
แล้วช่วงบ่ายเนี่ยนะคะก็มีพรรคการเมืองเนี่ยมายื่นสมัครอีกสี่พรรค
ดังนั้นรวมแล้วเช้า สี่สิบเก้า บ่าย สี่ ก็รวมเป็น ห้าสิบสาม พรรคค่ะ
ส่วนรายชื่อของแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
ก็ยื่นมาแล้ว สิบหก พัก รวมทั้งหมด ยี่สิบ รายชื่อ ยี่สิบ คนเนี่ยนะคะ
แล้วก็ถามเลขากรกตเหมือนกัน
เรื่องความไม่พอใจเกี่ยวกับเรื่องบัตรเลือกตั้ง
ทางเลขากรกตบอกว่าได้คุยกับพักการเมืองนะ
ว่ากฎหมายให้กำหนดรูปแบบบัตรที่ต่างกัน
ระหว่างบัตรแบบแบ่งเขตกับบัญชีรายชื่อ
คือไม่ว่าจะเป็นแบบแบ่งเขตหรือว่าแบบบัญชีรายชื่อเนี่ย
จะให้หมายเลขอยู่ในหน้าเดียวกัน
แล้วนอกหน่วยเลือกตั้งรวมถึงในหน่วยเลือกตั้ง
จะติดประกาศแขวนเอาไว้ในครูหา
เชื่อว่าจะทำให้มีบัตรเสียน้อยลง
เพราะว่าจะได้ทราบความแตกต่างระหว่างบัตรทั้งสองใบ
แต่อย่าลืมนะคุณผู้ชมเราก็ต้องจำให้ได้
ถ้ายิ่งเป็นแบบแบ่งเขตอันนี้ที่จะมีแต่เบอร์อย่างเดียว
แล้วไม่มีชื่อพักไม่มีชื่อไม่มีโลโก้
อันนี้กลัวเหลือเกินว่าจะสับสนนะคะ

ส่วนพักที่ยังไม่ได้เสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
ก็คือพักเพื่อไทยนี่แหละคุณผู้ชม
เขามีกำหนดเปิดตัวแคนดิเดตคนสุดท้ายเนี่ยวันนี้นะ

คุณอุ้งอิงแพทองทานกับคุณเศรษฐาทวีสิน

แต่อีกคนยังไม่แน่ใจเดี๋ยววันนี้จะรู้ครับ

คณะกรรมการการเลือกตั้งกกตวันที่หกเมษายน
แล้วพรรคที่เสนอชื่อไปแล้วมีอะไรบ้างมีพรรคไหนบ้าง

พลเอกประยุทธ์จันโอชาหนึ่งเดียวครับอายุหกสิบเก้าปี
แล้วก็มีคุณพิรพันธ์สาลีรัฐวิพากษ์ด้วยอายุหกสิบสี่ปี
ซึ่งเมื่อวานก็มีคนไปถามพลเอกประยุทธ์
อ้าวพลเอกประยุทธ์ แล้วถ้าเป็นถ้าท่านเป็นนายกเนี่ย

คือก็เป็นแนวทางของพักที่มีการวางแผนกันไว้แล้วนะคะ
ส่วนพักพลังประชารัฐครับก็เสนอชื่อ

พรรคภูมิใจไทยคุณอนุทินชาญวีรกูลครับ
อายุ ห้าสิบเจ็ด ปีนี่คือสามพรรคนะฮะ

คุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์นะคะอายุหกสิบเจ็ดปี
แล้วก็พักก้าวไกลเนี่ยก็คือคุณพิธาลิ้มเจริญรัฐ
อายุสี่สิบสามปีนะคะ
ดูพักไทยสร้างไทยกันหน่อยค่ะ
ไทยสร้างไทยเนี่ยสามรายชื่อ
รายชื่อแรกก็คือคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์

รายชื่อที่สองก็คือคุณสุพันธ์มงคลสุธี

แล้วรายชื่อที่สามก็คือนาวาอากาศตรี
สิทาธิวารีอายุห้าสิบเก้าปีค่ะ
ส่วนทางพรรค ชาติไทยพัฒนา
ก็เสนอชื่อคุณวราวุฒิศิลปะอาชา

และพักสุดท้ายเสรีรวมไทยนะคะ
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท

ยังสามารถส่งรายชื่อแคนดิเดตได้
จนถึงวันศุกร์นี้เวลาสี่โมงเย็นนะคะ